ท่านก็บอกเอ๊ะในเมื่อมันมีการอ้างอิงถึงอยู่แล้ว
ทำไมไม่ทำมาสำนวนเดียวกัน ก็คืออย่างที่คุณจอมขวัญได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ ครับ
จริงต้องไปถามตำรวจว่าทำไมไม่ทำมาทำไมแยกไป
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อกี้ทางคุณวัชระก็ได้ถามต่อเนื่องว่า
อายการเห็นแล้วทำไมอายการไม่ไม่สั่งไม่สั่งบอกว่าให้เขาดำเนินการรวมเป็นเรื่องเดียวกันเสีย
ก็ต้องเรียนว่านะครับแนวทางปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของบ้านเราเนี่ย
จะแบ่งงานของท่านพนักงานสอบสวน กฎหมายตามวิทยา หนึ่งร้อยสี่สิบ บอกว่าสอบสอบสวนเสร็จส่งให้อัยการ
ครับ อัยการพิจารณาสำนวนแล้วถ้าสั่งฟ้องส่งไปศาล ทีนี้ในประเด็นเนี่ย
สำนวนที่เราพิจารณาของของทางท่านพนักงานสวนส่งมาบอกในส่วนของสกุลธรเนี่ยของคุณสกุลธรเนี่ย
ทาง คุณวัชระถามว่าเอ๊ะอัยการเห็นแล้วทำไมบอกว่า
ไม่ต้องแยกเอามาเลยอย่างนี้

เพราะไม่มีกฎหมายให้ทำอย่างนั้นนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ถ้าให้เห็นชัดที่สุดเวลาอายการเราฟ้องคดีไปที่ศาล
เราบอกว่าจำเลยนี้กับพวกอีกหนึ่งคนยังไม่ได้ตัวมาฟ้อง
หรืออีกจำเลยคนหนึ่งคือนายกอไก่ขอไข่

ผู้รักษาก็ไม่เคยมาก้าวล่วงเหมือนกัน
บอกว่าเฮ้ยกไก่ขอไข่ที่บอกกับพวกเนี่ย

แต่เป็นหน้าที่ของอายการต้องดำเนินการ

ดังนั้นในส่วนของว่าในสำนวนคดี
มันมีปรากฏชื่อสกุลธรอยู่แล้วทำไมอัยการไม่ไม่เอามารวมเราก็บอกรวมไม่ได้เพราะว่างานสวนท่านบอกว่าท่านแยกไปดำเนินคดีเป็นอีกคดีหนึ่ง ทำไมถึงแยกไปถามตำรวจ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราพิจารณาบอกมันมันมันมันมีมีการแยกไปแล้ว

คิดว่าตรงนี้อธิบายอย่างนี้จะเป็นภาษาง่าย

คุณวัชระค่ะ ครับผมก็น้อมรับฟังเหตุผลนะครับ

ให้รองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สิน

แต่นายสกุลธรก็ได้ลงมือกระทำความผิดแล้ว

ย่อมเข้าข่ายมีความผิดฐานพยายามกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อย
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปด
ซึ่งมีโทษสองในสามของโทษมาตรา
พนักงานสอบสวนในคดีนี้
ตำรวจที่ ท่านประยุทธ์ว่านะครับ
ทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นดี

จึงไม่สอบสวนดำเนินคดีนายสกุลธร
ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา

ซึ่งท่านถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ทางด้านกฎหมาย

ถ้าสมมุติว่าในรายการไม่ได้มีแค่อายการ
ก็จะต้องถาม ตำรวจ เช่น เดียวกันว่า ทำไมแยก ถาม ตำรวจ ครับ ครับ

ถามด้วยความสุจริตใจ เข้าใจค่ะ
เป็นเป็นกระบอกเสียงแทนพี่น้องประชาชนนะครับ

แต่เหมือนกับแบบพอเราดูสำนวนมันเรียนเข้าใจว่า
อายการกับตำรวจทำงานใกล้ชิดกันมากในแต่ละคดี
คือมันก็จะต้องเหมือนกับแบบข้อมูลเรียกไปเรียกมา
มีความคืบหน้าอย่างไรอันนี้ยังไม่ละเอียดพอ
คืออาจจะ อาจจะไม่ได้เรียกว่าล้วงแต่แบบเหมือนกับสะกิดได้ไหมคะ
ถ้ามันข้อเท็จจริงเดียวกันมันเรื่องเดียวกัน

คือก็ไม่สามารถบอกได้หรอคะว่ามันควรจะรวมมา

คือคนจะมองได้ไหมซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ถามอายการ
ถามไปถึงตำรวจว่าจะมองได้ไหมว่า
มันก็พาให้อีกคดีกลายเป็นคดีที่ช้ากว่า
คดีซึ่งจบไปแล้วแล้วบอกข้อเท็จจริงในตัวคำพิพากษาค่ะ
เรียนอย่างนี้ฮะว่าที่คุณจอมขวัญพูดประเด็นแรกว่า

ต้องใช้คำว่ามันไม่ใช่สะกิดเหรอฮะ
ถ้าสมมุติว่าไม่มีข้อเท็จจริงว่า
บันทึกว่าแยกไปดำเนินคดีเนี่ย
เราไม่สะกิดเราจะแนะนำดำเนินคดีเลย
แนะนำ อ่าเราถ้าเราเห็นว่าตรวจสำนวน ถามได้
เห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนกระทำผิด

ก็แนะนำแต่ทีนี้เราไม่แนะนำ

เพราะเขาบันทึกไว้ในสำนวนแล้วว่า
เขากำลังสอบสวนคดีอยู่ สอบสวนเรื่องนี้อยู่
เพราะอะไรยังไงเนี่ยผมอธิบายตรงนั้นชัดเจนไปไปแล้ว
ประเด็นที่สองที่คุณจอมขวัญถามว่ายังไงนะฮะ

คือเอาอย่างนี้นะคะที่ฉันก็อยากจะถามต่อ
แต่เวลาไม่มีขออยากให้คุณวัชระเป็นคนปิดท้ายได้ไหมคะ
เอาได้ได้ได้ คือคืออะคุณวัชระละกันเหลือเวลาประมาณนาทีหนึ่งค่ะ
คือ ผมเป็นเพียงประชาชนคนหนึ่ง
ที่ต้องการเห็นกระบวนการยุติธรรมมีมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียว
ไม่มีสองมาตรฐาน ไม่มีลูกคนรวย ลูกคนจน
ไม่มี ลูกผู้มีอำนาจหรือว่าลูกพี่ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่
แล้วหลุดคดีเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราจึงมาตามทวงถามเรื่องนี้
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นต้นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
สังคมไทยปัจจุบันเราจะได้ยินคำว่าวิ่งตำรวจวิ่งอายการวิ่งศาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำเหล่านี้ควรจะหมดไปเพื่อสร้างมาตรฐานความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชน
สมดังที่ท่านอาจารย์วิชามหากุลได้ทำการศึกษาในกรณีของคุณบอสกระทิงแดงไว้แล้ว ค่ะ
ท่านนายก รัฐมนตรี ก็ควรที่จะ ปฏิบัติ ตามนั้น ครับ ขอขอขอนิดเดียว สั้นๆโอเค โอเคขอขอจริงๆไม่มีเวลาแล้วค่ะ
นิดเดียวคือต้องขอบคุณคุณวัชระที่มายื่นหนังสืออายการ
ที่ มีการกล่าวหาว่าอายการสั่งไม่ฟ้องไม่ดำเนินคดีจะได้เคลียร์ชัดเจนว่า
อายการไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะในสำนวนยังไม่มีนายสกุลธรในคดีครับ
อันนี้ก็ถือโอกาสได้สำนักงานสุดได้อธิบายให้สังคมเข้าใจ
บางครั้งเนี่ยการนำเสนอไปซึ่งมันไม่ตรงข้อเท็จจริง

ได้พูดไม่ได้พูดกล่าวหาอายการนะครับแต่ว่ามีท่านอื่น
ขออภัยทั้งสองท่านจริงค่ะเวลาหมดแล้ว
ยังไงเดี๋ยวตามต่อเผื่อถ้ามีการแถลงข่าว
น่าจะมีความคืบหน้าในมุมของคุณสกุลทรนะคะ